คุณผู้ชมคะแม่ค้าเวลาที่เขามีลำโพงมีไมค์อะ
บางทีเขาจะประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงเพื่อเรียกลูกค้าถูกไหม
ว่าเขาเรียกลูกค้าเรียกทัวร์หรือเรียกอะไรค่ะ
แล้วจะจอดจอดตรงนู้นด้วยให้ทวีกิจไม่ให้เข้า ถามว่า
มึงข้างในเนี่ยมึงไม่เอารถขนเข้าไปมึงจะทำยังไง
เข้าทางไหนก็ไม่ได้เดี๋ยวจะเอารถสิบล้อมามาจอด แล้วป้าเป็นใครคะ งง อยู่ดีไม่ว่าดี มันต้องรับผิดชอบในเมื่อมันบอกแม่ค้าเป็นคนแต่งตั้งมัน ในเมื่อมันบอกอะแม่ค้าเป็นคนแต่งตั้งมัน หนูก็ไม่
ยอมก็ไม่มีใครยอม เพราะฉะนั้นต้อง
ให้มันรับผิดชอบ แล้วก็เอารถไปจอด

นะคะ ขวางกลางตลาดเลย โอ้โหเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอารถสิบล้อมา
ก็หมายถึงวันนี้แหละคุณผู้ชมเนี่ยค่ะคลิปนี้เนี่ยนะคะ
โพสต์เอาไว้มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ
คุณป้าเนี่ยเขาเป็นแม่ค้าเขาไม่ได้เป็นคนในพื้นที่นะ
เขาเป็นคนนอกพื้นที่แล้วจะเข้ามาขายของในตลาดเทศบาลเมืองชัยนาธ
คือตลาดเปิดช่วงบ่ายสามโมงถึงประมาณทุ่มนึง
แต่ทีนี้ค่ะต้องบอกก่อนว่าที่ตลาดนี้เขามีกฎมีข้อกำหนดไง
เพราะว่าช่วงโควิดคือเขาจะให้เหมือนกับแม่ค้าเจ้าประจำน่ะ
มาตั้งจุดอยู่แล้วแต่ละล็อกเนี่ยก็มีเจ้าของล็อกเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้อสมเขาก็ตรวจวัดอุณหภูมิเขาไม่ให้คนนอกพื้นที่เข้ามาขาย
แต่ป้าแกไม่ยอมค่ะทีนี้พอป้าไม่ยอมเนี่ยป้าก็เลยมีการพูดใส่ไมค์เนี่ย
ด่าเนี่ยเปล่าอยู่แบบนี้ค่ะ
ซึ่งเจ้าของคลิปนี้นะเป็นแม่ค้าคนหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นแหละ
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าผู้จัดการตลาดคุยกับป้าแล้ว
บอกว่าป้าทุกล็อกเนี่ยมันมีคนจองหมดแล้วนะ
เป็นคนนอกพื้นที่มาขายไม่ได้แต่ป้าก็เถียงกับผู้จัดการตลาด
แล้วก็ด่าคนอื่นไปทั่วเลยค่ะเอารถไปจอดขวางอีก
เดี๋ยวรอดูนะวันนี้ที่ป้าบอกว่าป้าจะเอารถมาสามคัน
จะเอารถอะไรนะรถบรรทุกเหรอมาจอดขวาง
เพื่อไม่ให้ล็อกอื่นเขาขายของได้
เออนี่มีการแจ้งตำรวจแล้วนะให้ตำรวจให้เทศบาลมาตรวจสอบ
แต่เอาจริงคือมันทำอะไรไม่ได้อะค่ะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงแม่ค้าคนที่เขาถ่ายคลิปนี้หน่อยละกันค่ะ
คือเขามีปัญหาหรือทะเลาะกับกับผู้จัดการตลาด

ซึ่งคนที่เป็นผู้จัดการเขาก็คงจะเคลียร์แล้วว่ามันขายไม่ได้
เขาก็ไม่ยอมอะค่ะเขาไม่ยอม
ทีนี้เขาก็เลยเอาไมค์มาด่าทุกคน
หนูรู้สึกว่ามันเป็นการก่อความรำคาญให้กับพ่อค้าแม่ค้า
แล้วก็ทำสร้างความตกใจให้กับผู้ที่มาจับจ่ายซื้อข้าวว่า
มีอะไรทำไมถึงต้องมายืนด่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วคือเขาก็เอารถมาจอดขวางกลางตลาดแบบนั้น
มันเหมือนเขาจงใจที่จะปิดตลาด
คือกูไม่ได้ขายคนอื่นก็จะไม่ได้ขายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะพานแบบนั้นไม่ได้ไง เ อออันนี้เจ้าหน้าที่ต้องไปดูแลนะคือก็ต้องเข้าใจกฎของการ อยู่ร่วมกันด้วยอะค่ะ เออ ค่ะ นั่นน่ะ สิ อืมชาวบ้านเขาไม่ได้ผิดอะไรเนาะ เออไปจอดขวางก็ไม่ได้นะครับ